นี้งานแสดงแน่นเอียดเลยหลายคนบ่นคิดถึง

เพลงเธอก็ดีนะเสียงเธอก็เพราะนะมาร้องเพลงอีกสิฉันคิดถึงแฟนๆบอกแบบนั้นนะคะซึ่ง เอฟ ซี แจ็คแฟนฉัน
ค่ะก็ ถามมาผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็หาคำตอบมาให้ค่ะตอนนี้เตรียมกลับมา

ใหม่ของตัวเองนะ หลังจากที่ปล่อยเพลงขอแค่ฉันได้เห็นหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้ายเออขออภัย
นะคะนี่โปรยข่าวหรือเปล่า ชื่อเพลงเขาซึ้งไง อ๋อชื่อเพลงเขาซึ้งเออนะคะ อันเนี้ยไม่ได้ทำคนเดียวนะทำกับพี่เจ๋งบิ๊กแอสค่ะ ก็ร้องด้วยกันนั่นแหละ
ว่าคนจะชื่นชมชื่นชอบตัวเองในบทบาทของการเป็นนักร้อง
ซึ่งทำให้มีกำลังใจอยากจะทำเพลงใหม่ไปเรื่อยค่ะ
ฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะติดตามต่อไปเรื่อย
ตั้งซิงเกิ้ลนี้เท่าไหร่แล้วนะที่

เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่แต่ตอนนี้ก็มาอยู่กับทางไทยรัฐทีวี
ในเรื่องของรายการ สองอันละ ฮาไม่จำกัดมั่งแล้วก็ ฮาไม่จำกัด
ภาชาภาพภาพไม่มุมครับผม